เราเห็นรอยยิ้มของเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับ

ก็คือเรืออากาศเอกหญิงเจสสิกาเทสนั่นเองนะครับ
ดังนั้นเราก็จะไปดู
ที่เธอให้สัมภาษณ์ต่อสื่อของอังกฤษเหมือนกันนะครับ

แล้วก็กล่าวชื่นชมในพลังแห่งความรักความสามัคคี
แล้วก็คนทำงานทุกคนที่ปฏิบัติหน้าที่ในการค้นหา สิบสาม ชีวิตนะครับ
ซึ่งเธอก็บอกว่าเป็นความแบบทราบซึ้งใจจริง

ทุกคนไม่เคยละทิ้งความหวังจากปฏิบัติการครั้งนี้นะครับ

เมื่อเราใส่ใจในการทำอะไรสักอย่าง
มันคือพลังที่เปี่ยมล้นจริงนะครับ
เป็นส่วนหนึ่งจากบทสัมภาษณ์ของเรืออากาศเอกหญิง
เจสสิกาเทสนะฮะจากปฏิบัติการพิเศษกองกำลังสหรัฐภาคพื้นแปซิฟิก
โดยเธอกล่าวว่าคนไทยไม่เคยสิ้นหวังครับและสิ่งที่เธอสิ่งที่เป็นเหมือนแรงกระตุ้นและกำลังใจให้กับเธอ
ก็คือการที่ได้เห็นคนไทยจากทั่วทุกสารทิศเสียสละแรงกายแรงใจออกมาร่วมมือกันเพื่อช่วย สิบสาม ชีวิต
มองว่าการที่คนไทยทั้งประเทศเต็มที่แล้วก็เอาใจช่วยปฏิบัติการค้นหา สิบสาม ชีวิตนี่แหละ
ที่ทำให้เราได้รับข่าวดีที่เกิดขึ้นราวกับปฏิหารนะครับ
และเธอยังระบุด้วยถึงปัญหาความท้าทายในภารกิจนำ สิบสาม ชีวิตออกมา
บอกว่าขณะนี้ทีมไทยและก็นานาชาติกำลังชั่งน้ำหนัก
แล้วก็ประเมินทุกวิธีในการนำ สิบสาม ชีวิตออกมาจากถ้ำ
ซึ่งสิ่งสำคัญนอกเหนือจากความปลอดภัยทางด้านร่างกายแล้ว
ด้านของสภาพจิตใจของพวกเขาก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับ
ถึงความคืบหน้าในปฏิบัติการช่วย สิบสาม ชีวิตติดถ้ำหลวงเพิ่มเติม
บอกว่าขณะนี้ทีมกำลังอยู่ระหว่างเปลี่ยนผ่านจากปฏิบัติการค้นหาเป็นการช่วยชีวิต
และเมื่อถูกถามถึงคลิปที่เผยแพร่ให้เห็นภาพเด็กและก็โค้ชทีมหมูป่าในถ้ำ
เธอได้เปิดเผยถึงความรู้สึกจากใจ บอกว่าหลังจากได้เห็นคลิป เธอรู้สึกสงสารและเห็นใจทั้ง สิบสาม ชีวิตมาก
จินตนาการไม่ถูกเลยนะคะว่าเธอให้สัมภาษณ์แบบนี้นะ จินตนาการไม่ถูกเลยนะคะว่าการเข้าไปติดอยู่ในที่มืดๆและก็ไม่มีอาหารการกินตั้ง เก้า วันอืม
พวกเขาจะต้องมีจิตใจที่แข็งแกร่งมากขนาดไหน
ต่อจากนี้สิ่งสำคัญที่สุดในการนำตัว สิบสาม ชีวิตออกมา คือเรื่องความปลอดภัย
ซึ่งทีมช่วย สิบสาม ชีวิตทุกภาคส่วน ทั้งไทยและนานาชาติกำลังเร่งระดมสมองและสองมือ
เพื่อประเมินหาวิธีการที่ดีที่สุดเพื่อนำตัวพวกเขาออกมาได้อย่างปลอดภัย
ก็จะถือว่าภารกิจนั้นเสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ